คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ต้นปีที่ผ่านมา
เราเห็นคนบันเทิงเดินสายมูกันเพียบ
เขาเรียกว่าเป็นการทำบุญเสริมสิริมงคล
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นับถือตรงไหนเขาก็ไปกัน
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งเขาไม่ลืมนะคะ

เป็นของหนุ่มนุ๊กธนดลคนดีคนเดิมค่ะคุณผู้ชม
นักร้องหนุ่มเนี่ยนะคะเขาได้โพสต์ข้อความ
แล้วก็โพสต์เรื่องราวสุดประทับใจเอาไว้
ว่าสิบมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เป็นวันพิเศษของคนที่ชื่อสมจิตสิริแวว

บอกว่าสุขสรรค์วันเกิดนะครับพ่อ
วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ไม่ได้อยู่กับพ่ออีกแล้ว
ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างมีหน้าที่
ขอให้คุณพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ

วันเกิดปีนี้ลูกไม่ได้มีอะไรให้พ่อมากมาย
นอกจากความรักที่มีให้พ่ออยู่ทุก

ไม่น่านะแฟนคลับหลงไม่ไหว

ที่อดทนบากบั่นพยายามทำมาจนได้
ลูกขอมอบให้เป็นของขวัญของพ่อนะครับ

โฉนดที่ดินสองแปลงสิบห้า
ไร่ ซึ่ง ทำการโอนเป็นชื่อของคุณพ่อเรียบร้อย โอ้โ ฮ
โอ้โหคุณผู้ชมหล่อด้วยเก่งด้วยน่ารักกระตันยูแบบนี้
เอฟ ซี จะไปไหนเสีย เอฟ ซี เขารักเพราะนี้นี่เองเขาเป็นหนุ่มกตัญญู ว่า เอฟ ซี ได้รักมาก
ใช่ค่ะเป็นคนที่รู้คุณบุญคุณพ่อแม่จริงเลยนะคะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวค่ะลูกทุ่งสาวเวียงนรมนค่ะ
คนนี้ก็ทำบุญกับพระในบ้านเช่นกันค่ะ
ด้วยการถือโอกาสเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตัวเอง

หอบมาลัยน้ำใจจำนวนกว่า หนึ่งแสนบาทค่ะ
ไปให้กับคุณแม่ของเธอค่ะที่บ้านเกิดจังหวัดร้อยเอ็ด
ถือโอกาสในวันพิเศษนี้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อ
จากไปครบรอบสองปีอีกด้วย
โดยลูกทุ่งสาวนะคะเขาบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
คุณพ่อเคยสั่งเสียเอาไว้ว่าในวันที่ท่านจากไปแล้วเนี่ย
ช่วยทำบุญอุทิศไปให้ท่านเยอะนะคะ
ก็เลยตั้งใจว่าจะทำบุญแบบนี้ในทุกปีค่ะ
สำคัญที่สุดสำหรับวันเกิดของเวียงนะคะ
ยังยังลำลึกนึกถึงคุณพ่ออยู่เสมอนะคะ
บุญคุณคุณพ่อยังอยู่ในความรู้สึกของเวียงอยู่ตลอดนะคะ
ร่วมสองปีนะคะที่คุณพ่อได้จากเวียงไปนะคะ
ครบรอบถือว่าได้ทำบุญนะคะ ในครั้งนี้นะคะสำคัญมากๆ
ต้องบอกว่าแต่ละคนนะคะช่างเป็นลูกทุ่งที่กระตันยูจริงค่ะ
รู้คุณบุญคุณพ่อแม่จริงไหมคะคุณอ้น
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วต้องบอกแบบนี้นะ